มักจะมีข่าวเฉาตลอดเลยวุ้นรู้สึกไงบ้าง?
วุ้นไม่ได้เป็นคนชอบเป็นข่าว แต่ว่ามันชอบกระเด็นมาโดน
คนก็ชอบคิดว่าวุ้นเส้นอยากแต่งงานตลอดเวลาเลย

ที่สำคัญเรื่องหัวใจเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมทุกครั้งที่วงการบันเทิงจะมีข่าวเนี่ยจะต้องมีเธอมาพัวพันตลอดนะคะ
และตอนนี้เธอก็รอเราอยู่แล้วนะคะเรียบร้อย

วุ้นเส้นวิริฒิพานั่นเอง นะคะ โอ้ โห สวัสดีค่ะ นี่เอา เซวามา ฝาก
ขอบพระคุณมากนะคะ ก็เป็นธุรกิจของคุณวุ้นเส้นนั่นเอง

เซวาคุณผู้ชมหลายคนงง คืออะไรมันคือผลิตภัณฑ์ของคุณวุ้นเส้นเองเออดูผมก่อน

ทำเองเลย อันนี้คือแบบเริ่มมาสามปีแล้วค่ะ

ก็รวยขึ้นนะคะ ชอบคำนี้จังเลย
แต่ยังไม่ได้รวยขนาดตั้งเป้าไว้ค่ะ
ถ้าพูดอายุสี่สิบนี่ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหม

ก็สามสิบปลายๆแล้ว ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำไมยังสวยได้ขนาดนี้ใช้เองไหมคะเซวา
ใช้เองค่ะใช้ใช้ตั้งแต่ก่อนที่จะออกมาเป็นคำว่าเซวาอีก

ก่อนที่จะให้แบบผู้บริโภคเอาไปใช้

ตกใจมากเจอวุ้นคือหลังจากโควิดไม่เจอนานเลยอะ

เขาไม่ทันรุ่นวีเจ อะ ไม่ทันเห รอมีเด็กมาจีบเยอะไหมเหรอคะไม่เยอะค่ะไม่ไม่
ไม่ค่อยมีหรอก แต่ไม่เอาตรงวุ้นน่ะไม่ค่อยมีผู้ใหญ่มาจีบน้อยมาก จริงหรือเปล่า
เออก็คุณดูเด็กไง ผู้ใหญ่ไม่ชอบเด็ก
ผู้ใหญ่ไม่ชอบเด็กเหรอ ถ้าถามวุ้น
การมาแบบว่าก็ยาวนานอะนะคะ มักจะมีข่าวฉาวตลอดเลยวุ้นรู้สึกไงบ้างแบบบางทีก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะไรเงี้ยยาวนาน
น กระเด็นมาโดน แล้วแล้วถ้าถ้ามองย้อนกลับไปอะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องของเราเลย ซึ่งสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่ ลมผ่านไปผ่านมาอย่าไปใส่ใจอะไรมากเออเออ เออ มัน
ไปคิดอะไรมาก เพราะว่าพรุ่งนี้มันก็มีข่าวคนอื่นแล้ว

มาตัดสินจากข่าวทุกอย่างไม่ได้หรอก
คนเราอะ ถ้าขออนุญาตถามเกี่ยวกับน้องแต้วเลยเนาะ

วุ้นตอนนั้นคือตกตกใจมาก

แบบโอ้โหอีลุงตุงเหมือนกันนะ อืมใช่ค่ะก็
คือวุ้นรู้จักน้องอยู่แล้ว

เขาก็คงอัปเดตให้วุ้นฟังเฉยๆแหละว่า
แบบ เออตอนนี้เขาคุยกับใครก็ ค่ะ อืม

เพราะว่าวุ้นเขาก็โสดวุ้นก็โสด
มันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบต้องมีปัญหากัน

โอเคนะก็ดู กันไปอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต้วจะมาเดินบอกได้ไงว่าคบแฟนใหม่แฟนเก่าเราอะไรเงี้ย เออ ค่ะ ก็ ก็รู้จักกัน เขาก็คงแบบเนี่ยแหละ ก็ให้ เกียรติ ไม่อยากให้รู้จักข่าว อะไรอย่างเงี้ ย เขาก็เลยมาบอก โทรไปด่า ไม่ได้โทรไปด่า แต่ว่าตอนที่มันเป็นข่าว อืม ไม่คิดอะ ค่ะ จริงไหมคะโทรไปด่ามดดำนะคะ
เหมือนแบบเราถามเขาว่าเอามาจากไหนเหรอ
คือแบบเราอยากรู้ว่าแบบเขาเอามาจากไหน
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนคนเข้าใจว่าแบบวุ้นไปบอกเขา

มันก็เลยบอกเปล่าเปล่าฉันก็แบบทำงานทำรายการไปตามประสาค่ะมัน
ฉันก็อยู่ของฉันดีๆนะ นิ่งๆของฉัน
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บอกใคร ค่ะ

ไม่เราก็เราสนิทกับมดดำเราก็เลยเหมือนแบบ
ไม่มีอะไรแกก็พูดความจริงไปอะไรอย่างเงี้ย
อีกวันหนึ่งเขาก็แก้ข่าวให้มันก็คือผ่านมาผ่านไปค่ะ

จะชอบคิดว่าแบบคิดแทนวุ้นว่าแบบ
จะคาใจเรื่องปะนงปะในอะไร

แล้วคนก็ชอบคิดว่าวุ้นเส้นอยากแต่งงานตลอดเวลาเลยจริง

เพราะว่าโอเควุ้นวุ้นวุ้นเคยมีอดีตก็จริง
แต่ว่าถามวุ้นอยากแต่งงานอีกไหมวุ้นอยากแต่ง
แต่วุ้นก็ต้องดูด้วยวุ้นอยากแต่งกับใคร ค่ะ

วุ้นต้องอยากแต่งตอนไหนตอนเวลาไหนหรืออะไร

ค่ะ ที่ผ่านมาวุ้นไม่เคยคิดว่าวุ้นจะต้อง อุ๊ย ต้องแต่ง ต้องแต่ง ต้องแต่ง
คนก็เข้าใจผิดเยอะว่าอ่าเราเห็นเราอายุมาก
เราคงอยากแต่ง เรา คงอยากแต่งเราอยากนู่นอยาก นี่ เพื่อนแต่งมี ลูกกันทุก คน อื
เราบอกใจเย็นทุกคนรีบกว่าเราอีก
เรายังไม่ได้รู้สึกอะไรที่อยากจะแต่งเลย คน
คือมันก็คิดได้แต่คนที่คิดแบบนั้นเราก็ไม่ใช่เพื่อนเราไง
เพราะเพื่อนเราจะรู้ดีว่าแบบเราเป็นยังไง
เอาเคยไปไหว้พระขอพรเรื่องความรักไหมคะ?
ไม่เคยเลยวุ้นไม่เคยขอพรเรื่องความรักเลย
วุ้นขอแต่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่า
เพราะว่าวุ้นคิดว่าเรื่องความรักมันขอกันไม่ได้หรอกค่ะ
อยู่ที่แบบความแบบเคมีความความเข้าใจ
เวลาที่ถูกต้องคนที่มันคล้ายกับเรามีความคิดคล้ายๆกัน

แต่ว่าอะไรที่ใกล้เคียงที่สุดอะก็คือคนคนนั้นนะคะ ค่ะแล้ว
เราแบบไม่ไม่เสียดายความแบบเหมือนจะสวย
สวยไปทำไมโสดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย ไม่
ไม่คือเราก็ไม่ได้โสดเลยนะ

ตอนนี้ไม่ไม่ใช่แต่ว่าณที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้แบบ โสดอยู่ได้
นึกออก ป่ะก็ มีข่าวจนทุกคนจะอ้วกอยู่แล้วมั้งเนี่ย อ๋ออ๋อ อ๋อ
มีแฟนแต่ซึ่งวุ้นอะรู้สึกว่าวุ้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลย

เออเวลาเป็นข่าวเนี้ยมานั่งมองย้อนกลับไปแล้วเราผิดอะไรวะ
เรามีแฟนเราก็บอกว่ามี เราเลิกเราก็บอกว่าเลิก เออค่ะ
แต่วุ้นชอบมีความรักวุ้นรู้สึกว่าแบบ
มันก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของเรา ของกันและกัน อ๋อ

ไม่มีแต่หมายถึงแค่ ทุกวันนี้เรารู้แล้วอะว่า
ความสุขเรามันไม่ได้จำเป็นต้องแบบเฮ้ยมีแฟนตลอดเวลาก็ได้
แต่ว่ามีอะไรรอบข้างที่มันแบบ มีความสุข แต่ว่า วันหนึ่งก็ต้องมีนะแจ๊ มีความสุข ในการใช้ชีวิต
เราก็ไม่ได้สามารถที่จะแบบ ชอบจังเลย
อุ๊ย จะโสด ไปถึงอายุ เท่าไห นี่ นี่

เออไม่แต่เราเรา ก็อยากอยากที่จะแบบวันหนึ่งเจอคนนั้น เออ
แต่ถ้าเราไม่เจอเราก็ไม่ได้แบบมีใครก็ได้ไง
ค่ะสเป คล่ะคะ อยากรู้เราก็ต้องเลือกนิดนึง
คือสัมภาษณ์ปูนตั้งแต่เข้าวงการแรกๆก็สเปคราคา

ถ้าสเปคล่ะคะ ยี่สิบ ปีผ่านไปนะคุณ แจ๊ค ก็ เออ
อะถ้าเกิดเอาสเปคเลยพูดตรงๆก็อ่า
ผู้ชายเก่งผู้ชายฉลาด
ผู้ชายที่แบบศีลเสมอกันแบบ เออ
รักเดียวใจเดียวอันนี้สำคัญมาก

มันก็มีภายนอกน้อยลงแต่จิตใจข้างในอะเยอะขึ้น

ไม่เคยท้อค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงวุ้นจะเหงาค่ะ

ถ้าฉันเป็นวุ้นเส้นฉันเหนื่อยแทนแล้วนะเนี่ย

แล้วพี่วุ้นปลงกับความรักไหมคะ?
ก็เนี่ยวุ้นก็รู้สึกว่าจริงๆถ้าเป็น
ใครเป็นวุ้นก็คงอยากจะปลงอะเนาะ

วุ้นก็รู้สึกว่าวุ้นก็มีความสุขดีในการมีความรัก
แล้วพี่วุ้นรู้สึกยังไงที่คนจะมองว่า
พี่วุ้นเป็นคนสวย ติดสวย ติดหรู
แล้วก็ต้องมีมีหนุ่มๆคอย support

ไม่เคยมีผู้ชาย support อะไรเลย
ไม่เคยมีเลยอยากมีมากเลยอะ

อะไรที่มันทำให้แบบความรักของเรามันดูแบบ
ไปไม่ไป ไม่ ไม่ถึง ฝั่งเออ ใช่ ใช่ ยัง ไม่ถึงจุดนั้นใช่ไหมคะ อืม

อยากเลือกอะไรที่ดีที่สุดให้กับตัวเองจ
ริงๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังมีติดนู่นติดนี่หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย

เออเราก็ยังมีโอกาสเนอะ
ที่จะแบบ เลือกอะไรที่มันใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ม อ๋อ
ความรักครั้งต่อไปเปิดจะหรือจะปิดคะพี่
จริงๆวุ้นไม่ได้คิดอยากจะเปิดหรือปิดอยู่แล้วที่ ผ่านมา อืม
แต่ว่าคนรู้แล้ววุ้นก็ไม่เป็นคนโกหกไม่เป็นอีก

นี่เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับวุ้นเรื่องความรักแบบว่ายาวนาน

แล้วก็ถ้าอยากซื้อก็ซื้อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ออนไลน์มี
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณวุ้นเส้นมากนะคะ